เขาก็ไปทำงานกันปกติแต่ว่าดูสิคะ
เขาบอกว่านี่เป็นว่าที่คุณนายโบนันซ่าคนใหม่เหรอคะ

ต่อให้เจอดราม่าหนักหน่วงขนาดไหนก็ทำอะไรแมทสงกรานไม่ได้แล้วนะคะ
เพราะว่าล่าสุดเปิดตัวปั๊วกันไปเลยละกัน

ไม่ต้องแอบถ่ายรูปเขานะคะถ่ายไปเลยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะไฮโซสงกรานณอาณาจักรโบนันซ่า
ที่เมืองทองคุณค่ะนั่งคู่กันแบบนี้เนาะเออ

ว่าตำแหน่งว่าที่คุณนายโบนันซ่าเนี่ย
หล่นไปไหนได้ถ้าไม่ใช่แมทพิรณี